สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ในระยะนี้นะคะประเทศไทยของเรามีสภาพอากาศสะบัดร้อนสะบัดฝนนะคะ
พี่น้องเกษตรกรต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรเราไปตรวจสอบกันค่ะ
ภาคเหนือและภาคอีสานค่ะในระยะนี้นะคะมีฝนค่อนข้างมากค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรนะคะต้องเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย
เกษตรกรต้องเพิ่มความอบอุ่นให้กับสัตว์ในโรงเรือนเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนภาคอีสานเนี่ยในระยะนี้นะคะควรใช้เศษพืชคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออก

ค่ะกลางวันร้อนเกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำค่ะ
ระวังศัตรูพืชจำพวกน้อนและใช้เศษพืชคลุมดินป้องกันการระเหยของน้ำค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนนะคะ
ลมพัดแรงคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ
ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก

เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราค่ะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรนะคะอย่าลืมรักษาสุขภาพ
นะคะแล้วก็สวมเสื้อที่ให้ความอบอุ่นกับร่างกายด้วยค่ะ
หลายคนอาจจะไม่คุ้นหูเอ๊ะไซโครนกับไต้ฝุ่น
เพราะว่าไต้ฝุ่นคือชื่อของพายุเขตร้อน

แต่ไซโครนจะเกิดขึ้นบริเวณอ่าวเบงกอ

ส่วนพายุส่วนใหญ่ที่พัดเข้าประเทศไทยของเรา
จะเกิดขึ้นบริเวณทะเลจีนใต้ใช่ไหมคะ
เราเลยคุ้นหูกับคำว่าพายุไต้ฝุ่นนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ